พาคุณผู้ชมไปตามคดีนี้ต่อที่จังหวัดประจวบคิริขัน
ที่มีคนไปพบศพหญิงสาวอายุสามสิบสองปี
ห่อด้วยผ้าแล้วก็ถ่วงน้ำเอาไว้
แล้วก็มีการควบคุมตัวในเอ็กซ์ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้อง
ไปสอบปากคำแล้วเขาก็รับสารภาพบอกว่า
เขาเป็นคนห่อศพแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่า
แต่ว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ยเสพยาจนช็อกไปเองนะคะ
แล้วล่าสุดก็มีการซัดทอดญาติอีกสองคนว่าร่วมด้วยนะคะ
นี่คือกรณีของการพบศพนางสาวสุภาพรหรือว่านางสาวเป๊ก
ที่สระน้ำที่อำเภอทัพสแก่ประจวบคีริขันธ์นะคะ
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนมา

ลูกพี่ลูกน้องไปสอบปากคำ
แล้วเขาก็รับสารภาพว่าเป็นคนห่อศพผู้ตาย
ไม่ได้ฆาตกรรมแต่ว่าเกิดจากผู้ตายเสพยาเกินขนาด
ช็อกหมดสติและเสียชีวิตแล้วเขาก็กลัวความผิด
ก็เลยร่วมกับนายอามซึ่งเป็นญาติเหมือนกัน
แล้วก็ไนเปิ้ลห่อร่างผู้ตายด้วยผ้าม่า
แล้วก็ขนใส่รถกระบะเอาไปทิ้งที่สระน้ำ
แล้วทั้งสามคนก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
มีรายงานว่าเมื่อวานนี้เรียกตัวในอาร์มกับในเปิ้ลที่มีการซัดทอดเนี่ยมาสอบปากคำ
แล้วก็ปล่อยตัวไปยังไม่มีการแจ้งข้อหา
รายละเอียดการสอบสวนยังไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะว่าจะมีผลต่อรูปคดีต้องรอผ่าพิสูจน์ศพก่อนนะคะ
นี่ก็เป็นเครื่องสูบน้ำนะคะที่ก็มันมีสภาพที่เปลี่ยนแปลง
ไปตอนที่ไปพบแล้วก็ทำให้ไปพบกับศพในท้ายที่สุดเนี่ยนะคะ
วันนี้เนี่ยทีมข่าวของเราได้คลิปนะคะตอนที่นายสายันบุญหนัก
นายสายันบุญหนักนี่คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนที่ได้รับแจ้ง
ให้เราเนี่ยพาไปดูที่สระน้ำจุดเกิดเหตุนะคะ
คือชาวบ้านไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
เขาเนี่ยพบผ้าห่อลักษณะเหมือนห่อห่อคนอยู่ อ่า
ปรากฏว่าพอเขียดูศีรษะ

แต่ว่าเห็นใบหน้าเป็นหน้าคนจริง
เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจมานะคะ

คือในสายันบอกว่านายเอ็กซ์เนี่ยไม่ใช่คนในพื้นที่
แล้วปกติจะมาบ้านที่อยู่ตรงสระนี้เป็นครั้งคราว
บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของนายเอ็กซ์แต่ว่าเป็นบ้านญาติ
เขากับชาวบ้านแถวนี้ก็ไม่ค่อยรู้จักนายเอ็กซ
ก็ไม่รู้จากนิสัยใจคอของเขานะคะ
ล่าสุดตำรวจคุมตัวในเอ็กซ์ไว้ที่สภ.ทับสแก
ยังอยู่ที่สถานีตำรวจนะคะแล้วก็ยึด รถกระบะนิสสันสีเทาบรอนนะคะ
ซึ่งคาดว่าเป็นรถที่ใช้เคลื่อนย้ายศพนี่แหละมาตรวจสอบ
ส่วนข้อหาอื่นต้องรอชนสูตรผู้เสียชีวิตอย่างละเอียดค่ะ